แต่พอพูดถึงนายอัจฉริยะเนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่องของร่างทรงกันต่อเลย
เพราะว่านายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรม
บอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารต่าง
ไปแจ้งความไปร้องทุกข์ที่กองปราบ
เพื่อให้เอาผิดกับร่างทรงที่หลอกลวง
ร่างทรงที่ไม่เหมาะสมอาจจะเข้าข่ายหมินเบื้องสูง
ว่าพรุ่งนี้จะเอาหลักฐานต่างเหล่านี้

ทีนี้ก็เลยมีร่างทรงอีกคนนึงที่เราอยากจะพูดถึง
เพราะว่าตอนนี้ดังมากแต่ดังในแง่ลบ
เพราะคนมองแล้วรู้สึกว่ามันไม่สบายใจ
แล้วก็เกิดคำถามว่ามันเหมาะสมหรือไม่ที่อ้างแบบนี้
เป็นผู้ชายคนนึงค่ะเขาอ้างว่าเขาเป็นร่างทรง
เขาอ้างว่าเขาเป็นพระศรีอริยเมตรัยเนี่ย
แล้วคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันแบบเยอะมาก
ภาพภาพนี้คุณผู้ชมโอ้โหนั่งแบบบนแท่น

เนี่ยคือสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้าที่อุบัติขึ้นเป็นพระศรีอริยเมตไตรในพระราชอาณาจักรไทย อ้างคือพระมหาโพธิสัตว์
ที่ได้บำเพ็ญบารมีครบแปดสิบอสงไขยแสนมหากัป
และตรัสรู้เป็นพระเมตรัยพุทธเจ้า
หลุดพ้นจากการเวียนไหว้ตายเกิด
แล้วที่อุบัติขึ้นมาก็เพื่อโปรดสัตว์โลก
ต้องการบรรเทาทุกข์ให้กับสัตว์มนุษย์
ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ให้หลุดพ้นจากวัตสงสาร

พอภาพนี้เผยแพร่ไป
คนก็มาแสดงความคิดเห็นว่า
ควรที่จะมาแอบอ้างแบบนี้หรือไม่
เพราะผู้ชายคนนี้เขารับดูดวง

แล้วก็การกระทำแบบนี้ที่อ้าง
ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแบบนี้ค่ะ ครับ

แล้วเขาก็มีการเฟซบุ๊กไลฟ์ด้วยนะคะ
เหมือนกับเทศสอน
เหมือนกับสอนศาสนาอะไรแบบนี้
ในเฟซบุ๊คผู้ชายคนนี้เขาก็ออกมาตอบโต้นะคะว่า

ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับให้กับใครนี่
แล้วลูกศิษย์ของเขาก็มาตอบโต้เหมือนกัน
เขาบอกว่าที่เขาออกมาทำพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้เนี่ย
เป็นกุศโลบายในการสอนให้กับชาวพุทธ

คือคนจะได้หันมาให้ความสำคัญ
สนใจกับศาสนาพุทธอะไรอย่างนี้เหรอ?

คือคนที่นับถือศาสนาพุทธเขาก็มีวิธีการที่จะ
เคารพบูชาปฏิบัติสิ่งต่างตามรอย

ผมว่าไม่ต้องให้คนแบบมาเห็นภาพอะไรอย่างนี้หรอก
ถึงจะแบบเข้าวัดทำบุญสวดมนต์

ใช่แล้วเขาก็อ้างว่าแบบเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้
เทพเทวดาต้องปรับตัวให้ทันเทคโนโลยี

ท่านเห็นแล้วท่านคิดเห็นอย่างไรท่านก็ลองส่งข้อความมาคุยกันแล้วกัน
แต่มีคนที่เขาจะไปแจ้งความนะครับท่านผู้ชมครับ
หลายคนด้วยในการเอาผิดกับร่างทรงหลายคนด้วยกัน
จะผิดจะถูกก็คงต้องไปให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบนะ
จะตรวจสอบได้ขนาดไหนเราก็ยังไม่รู้นะครับ
หนึ่งในผู้ที่จะไปแจ้งความชื่อว่านายธนัทชัยวัชิระศักดิ์นะครับ
นายธนัดเนี่ยเป็นแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ก็เพิ่งได้เห็นกรณีเมื่อสักครู่นี้นะ
กรณีชายที่อ้างว่าเป็นพระศรีอรุยะเมตรัยที่ลงมาจุติแล้วก็ติดตามดูการไลฟ์อยู่นะครับ

เพราะว่าตัวนายธนัดเองก็ศึกษาเรื่องของพระไตรปิดก
พอทราบมาบ้างถึงความเป็นมาของพระศรีอรุยะเมตรัย
มั่นใจว่าชายคนนี้ยังไงก็ของปลอม
แล้วก็รู้สึกเป็นห่วงว่าจะมีคนถูกหลอก ตัวเขาเอง
ของตัวเขาเองเนี่ยเขายื่นบัตรประชาชนมาในในในในโทรศัพท์ด้วยนะ ว่าบัตรประชาชนเขาอะชื่อพระศรีอริยะเมตไตรเลยนะ พุทธบารมีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่ได้จดจำนะฮะเพราะเมื่อเช้ารีบดูนะฮะ แล้วเขาเปรียบ
ตัวเขาเอง เหมือนกับเขาอะ ลงมาเกิดเลย คือไม่ได้ทรง
คือเขาเป็นตัวจริงลงมาเกิดเลย

คุณจะรู้เลยว่าพระศรีอริยเมตรัยเนี่ย

พระศรีอริยเมตรัยเคยเกิดมาในยุค
องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดม

และเป็นพระอันดับองค์สุดท้าย
ที่ได้ถูกถวายสังกฐาน
โดยพระมารดาเลี้ยงของ

พุทธเจ้าท่านจึงทรงบอกว่านี่แหละ
พระพุทธเจ้าองค์ในอนาคตจะมาตรัสรู้เป็น
พระศรีอริยเมตรัยชื่อนี้อย่างนี้

แล้วจะไปเกิดอยู่ในสวรรค์ชั้นหนึ่ง

ไม่น่าจะใช้โรคจิตว่าขับรถขับรถมีเลขทะเบียนมีการอวดอ้างตัวเอง
มีโอ้นี่มึงดูหน้ากูมีบารมีอะไรอย่างนี้ก็มีต่างนานานะ
คือคือพวกนี้เมื่อคุณสามารถครอบงำความเชื่อของแต่ละคนได้
คุณสามารถเอาทรัพย์เขาก็ได้ เอาร่างกายเขาก็ได้
เอาอะไรก็ได้ขอให้คุณครอบงำความเชื่อของเขาได้
วันพรุ่งนี้นะครับนายธนัดแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพ
เดินทางไปแจ้งความที่กองปราบนะครับจะเอาผิดกับเหล่าบรรดาร่างทรงนะฮะ
แต่ยังไม่ใช่ชายที่อ้างว่าเป็นพระศรีอรุยาเมตรัยนะ
เพราะว่าบอกว่าเดี๋ยวขอรวบรวมหลักฐานก่อนเกี่ยวกับ
ร่างทรงพระศรีอรุยะเมตรัยเนี่ยเพราะว่าเพิ่งเป็นข่าวขึ้นมานะครับ
แต่ตอนนี้มีหลักฐานเอาผิดกับร่างทรงอยู่สี่ห้าราย
เดี๋ยวจะไปปรึกษากับกรมการศาสนาด้วย
เกี่ยวกับแนวทางการเอาผิดกับกลุ่มร่างทรงที่ดูหมินศาสนา
ว่าจะสามารถเอาผิดได้อย่างไรหรือไม่
แล้วก็จะร้องขอให้ทำเรื่องถึงกองปราบหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ไปตรวจสอบร่างทรงแต่ละสำนัก
นายธนัดบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าร่างทรงเนี่ยมีจริง
แต่ของจริงเขาจะไม่โอ้อวด
แล้วก็สร้างความเดือดร้อนหลอกลวงประชาชน
ที่เห็นกันเนี่ยส่วนใหญ่เป็นมิจฉาชีพ
ขอร้องขอร้องร้องท่านอธิบดีเนี่ยให้ให้ทำหนังสือ
ไปยัง กองปราบปรามหรือหรือสอนอในที่นั้น
เพื่อให้เข้าตรวจสอบว่ามันมีเหตุจริงอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นหรือไม่
ส่วนตัวถามว่าเคยเชื่อไหมว่ามีร่างทรงจริงตอบว่าเชื่อ
เชื่อว่ามีจริง เชื่อว่ามีพูดผี เชื่อว่ามีเทวดา
เขาสมอ้างเป็นร่างทรงอะไรก็ได้
ซึ่งมันต้องมีวิญญาณมาประทับร่างใช่ไหม
โทษนะฮะช่วยทายเลขห้าเลขในมือผมหน่อยแล้วกำ
ทายถูกก็โอเคคุณเป็นของจริง
แล้วยิ่งคุณอ้างร่างทรงว่าเป็นร่างทรงนู้นร่างทรงนี้ร่างทรงนั้นเนี่ย
คุณอ่านประวัติลึกเลยแล้วคุณถามทีละข้อเลย

ไม่ว่าจะเป็นร่างทรงพระคเนธหรือร่างทรงอะไรก็แล้วแต่
ก่อนออกจากบ้านคุณก่อนจะไปคุยกับคุณไหว้พระคเนธเลย
เออเนี่ยเมื่อเช้าผมถวายอะไรที่บ้านให้ท่านท่านรู้ไหม
คุณอาจจะไม่ได้ถวายก็ได้แต่คุณแกล้งถามไปจริงไหม
ถ้าคุณเป็นของจริง คุณรอเจอผม
ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะไม่ปิดสำนัก
ผมจะประกาศทีละสำนักเลยว่าวันนี้จะไปเจอสำนักนี้
ถ้าทางตำรวจทำงานช้าเพราะเราเข้าใจว่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจมีงานเยอะ
ผมไปเอง ไม่ได้ไปจับคุณนะ
ผมจะไปดูว่าคุณของจริงไหมไปใช้บริการร่างทรง

คุณเป็นปู่ฤาษีคุณเป็นร่างทรงพระคเนศคุณเป็นร่างทรงพระแม่ เดี๋ยวเจอกัน อ่าก็นอกจากนายธนัทแล้วนะ
นะครับพรุ่งนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม พร้อมด้วยนาย บีฟักโกสก็จะเดินทางไปร้องทุกข์ที่กองปราบรามนะครับเพื่อเอาผิดกับร่างทรงต่างๆด้วยอย่างนายอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าจะแจ้งความดำเนินค
กับนางสาวแสงสุริยเทพพระมหาสุริยะร่างทรง สี่จี เพราะว่าไปแอบอ้างในการเป็นร่างทรงบุรพกษัตริย์

และถือว่าเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็จะแจ้งความกับภรรยาหมอปลาด้วยนะ
แอบอ้างเป็นหมอไปทำการรักษาคนไข้
เป็นรายแรก ที่มีความผิดชัดแจ้งแล้วนะครับจากการที่เรารวบรวมพยานหลักฐานมามาพอสมควร
โดยมีการแอบอ้างว่าเป็นร่างทรงของราชการที่ห้า
เป็นการแอบอ้าง ร่างทรงของพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระเจ้าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนี่ย
แล้วก็เป็นร่างทรงจตุคามรามเทพ
ที่กระทำความผิดชัดแจ้งเช่นเดียวกันโดยแอบอ้างเป็นหมอเป็นแพทย์
ทำการรักษาคนไข้โดยการฉีดยา แล้วก็โดยการ ใช้หลอดสุญญากาศใน
การ คัดเลือดอะไรเงี้ยต่างเนี่ยซึ่งก็คือตัวภรรยาของหมอปลาเนี่ย
ไม่ใช่เป็นแพทย์ถูกไหมครับ เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา
และไม่แอบอ้างว่าเป็นแพทย์อันนี้ก็ถือว่ามีความผิดชัดแจ้ง
ที่เราก็จะมีการ ร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญากับภรรยาหมอปลา
ที่ สาธารณสุขเช่นเดียวกัน
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่นายอัจฉริยะบอกว่า
กำลังรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับเป็นการรวบรวมข้อมูลจากเหยื่อของหมอดู
ชื่อดังรายหนึ่งที่ถูกหลอกพร้อมกับเปิดเผยกลงของหมอดู
สร้างความน่าเชื่อถือต่างนานามีผู้เสียหายไม่ต่ำกว่าห้าราย
ที่มาร้องกับเขาบอกว่าถูกหลอกไปรวมหลายแสนบาท
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้านายอัชริยะบอกว่าเดี๋ยวจะมาแจ้งข้อมูลต่อ
อันนี้เป็นหมอดูชื่อดังเขาก็ไม่ได้บอกว่าใคร
นะคะเดี๋ยวรอดู